คุณผู้ชมมีเหตุเพลิงไหม้ทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำ
เป็นเรื่องของเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะเหตุการณ์นี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
คุณผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศที่ชาวบ้านเขาเข้าไปดู
เรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะ

แต่ก็ไม่ได้ช่วยกันดับฟงดับไฟนะ

ติดกันหกคูหาที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐม
ต้นเพลิงก็เป็นทาวน์เฮาส์ที่ดัดแปลงเป็นร้านขายของชำ
ก็มีข้าวของเป็นกระดาษเป็นพลาสติกโอ้โหมันก็เป็นเชื้อเพลิงเป็นฟืนไฟอย่างเดียวนะ
เยอะทีเดียวนะแล้วก็ยังมีถังแก๊สอยู่จำนวนมาก
ชาวบ้านก็ช่วยกันยกถังแก๊สออกมาก่อนจะ
เหลือลูกชายขายของในบ้านคนเดียว

เหมือนอะไรลั่นนะฮะอยู่ในบ้าน

ลุกลามเร็วมากจนภรรยากับลูก
วิ่งออกมาจากบ้านก่อนเคราะห์ดีนะฮะ
ไม่มีถังแก๊สอยู่ตรงจุดที่ไฟมันไหม้

นิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ส่วนความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ